ไปทานสุกี้ข้างนอกอากาศเย็น
คราวนี้ลูกค้าไปทานสุกี้ค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าที่ศรีราชาชนบุรีเนี่ย
ฝนถล่มลงมาตกหนักมาก
ท่อระบายน้ำฝนในร้านสุกี้เนี่ยนะ
มันแตกแล้วเป็นแบบนี้เลยค่ะ
อ้าวก็กินซุกี้ไปด้วยดูน้ำตกไปด้วย

กลายเป็นว่าลูกค้าในร้านเนี่ยวิ่งกระเจิงกันเลยแหละ

เหตุการณ์นี้เนี่ยคือมัน ไม่ใช่แค่ไหลนะ

คือไม่ได้กลัวเรื่องของน้ำฝนมันจะโดนเราหรอก
แต่กลัวเรื่องฝ้าเพดานกลัวว่าโครงสร้างของอาคารนะนะ

ไม่รู้ว่าที่มันถล่มลงมามันจะมาเกิดไฟช็อตเชิดอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ
อยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ศรีราชาชนบุรี
ลูกค้าที่นั่งอยู่เนี่ยก็ชุนละมุนชุลเกเลยค่ะ
เพราะว่าหนีน้ำที่มันทะลักลงมาจากฝ้าเพดาน
แล้วก็หยิบมือถือมาถ่ายคลิปกันไว้นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบว่ามีทีมช่างของห้าง
เร่งแก้ไขฝ้าเพดานที่มันทะลุมันเป็นรูโหวขนาดใหญ่แล้วนะคะ
จากการสอบถามนางสาวพิกุลทอง พันข้างเหนียว
เป็นพนักงานของร้านเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุนะฝนตกลงมาหนักมากที่ศรีราชาเนี่ย
แล้วจู่มีเสียงดังมามาจากฝ้าเพดาน

ครั้งแรกไม่มีอะไรไม่มีน้ำไหลลงมานะ
พอครั้งที่สองหลังจากสิ้นเสียงที่มันดังอยู่บนฝ้า

ลูกค้านั่งอยู่พร้อมกับมีพนักงานอยู่ในร้าน

โดยช่างประจำห้างอย่างนายเสกสรรโสภารัฐ
บอกว่าสาเหตุที่มันเกิดเหตุการณ์

เพราะว่าท่อระบายน้ำฝนมันเสื่อมสภาพ

ประกอบกับข้างนอกฝนตกหนักฝนตกแรงด้วย
ทีมช่างก็บอกว่าจะเร่งแก้ไขเร็วที่สุด
แล้ววันนี้จะเปิดให้บริการตามปกตินะคะ